ขอบคุณครับท่านประธานผมสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะ
ก็วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายงบประมาณปีหกห้าวาระสองในมาตราสิบห้ากระทรวงคมนาคมนะ
เราผ่านมาสิบสี่มาตราแล้วนะครับท่านประธาน
ที่ผ่านมา สิบสี่ มาตราเนี่ยผมว่าพรรคก้าวไกลก็นำเสนอเหตุผลอันสมควร
ที่สมควรจะได้รับการปรับลดงบประมาณเพราะประเทศอยู่ในวิกฤตโควิด
แต่ที่ผ่านมาสิบสี่มาตราไม่มีเลยฮะ
แม้แต่กระทรวงกลาโหมนะฮะซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย
ยิ่งไม่ควรให้งบประมาณเยอะแต่ก็ไม่ไม่มีเลยนะครับที่จะปรับเพิ่มเติมจากที่กรรมาธิการเสนอ
ฉะนั้นในมาตรานี้นะฮะมาตราสิบห้า ผมเลยจะเสนอปรับ ไม่เยอะนะฮะแต่เอาชัดๆนะครับ
แล้วผมอยากรู้ว่าสภาแห่งนี้นะฮะรัฐบาลแห่งนี้จะฟังเหตุฟังผลหรือไม่นะครับ
ผมขอปรับลดเพิ่มเติมจากกรรมาธิการเพียงแค่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ในโครงการซื้อโดรนนะฮะ
ไม่ใช่โดรนใหญ่ๆแบบโดรนของกองทัพเรือนะฮะ แต่เนี้ยเป็นโดรนถ่ายภาพธรรมดาเนี่ยครับ
อากาศยานไร้คนขับสำหรับถ่ายภาพทางอากาศ ตั้งมา สามสิบแปด รายการ รายการละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท โดยกรมทางหลวง
เดี๋ยวผมจะนำเสนอเหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงควรตัด
ข้อแรกเลยนะครับมันแพงเกินจริงนะ มันแพงเกินจริงไปมากๆ
พอที่ตั้งงบมานะฮะตั้งงบมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตัว
แต่เนี่ยครับผมไป search ในตลาดนะครับ ลองดูสเปคนะฮะของรุ่นต่างๆนะฮะ
ก็ไปเสิร์ชจากราคาอ้างอิงของเว็บหลักเลยนะครับ
ถ้าไปเสิร์ชข้างนอกนี่ถูกกว่านี้อีกนะฮะ
รุ่นต่างๆก็คล้ายๆกันนะครับผม
แต่ลักษณะของราชการเราชอบซื้อแพงฮะผมเอาตัวท็อปมาเทียบเลยครับ
กรมทางหลวงก็จะซื้อรุ่นนี้แหละครับเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปของตลาดราชการเราชอบใช้ของดีๆเนี่ยฮะ
ราคาในตลาดในเว็บทางการอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท แต่เราตั้งงบมาแสนหนึ่ง นะฮะ
ไปดูนะฮะจากแหล่งต่างนะครับผม
ซื้อหาได้ทั่วไปในตลาดฮะราคาอยู่ที่ประมาณเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน ยังไงก็ซื้อได้ครับ
แต่ตั้งงบมาแสนหนึ่งนะฮะ
จากแพงเกินจริงแล้วยังมีลักษณะการแบ่งซื้อแบ่งจ้างด้วยนะครับ
แบ่งซื้อแบ่งจ้าง ไปให้ที่แขวงหรือที่ให้ที่ศูนย์ซื้อ
ซื้อเป็นหนึ่งแขวงก็หนึ่งตัวหนึ่งศูนย์ก็หนึ่งตัว
แล้วก็มีความผิดปกติด้วยนะฮะ
อย่างเช่นว่าแขวงพิจิตรซื้อมาตัวหนึ่งศูนย์พิจิตรซื้อมาอีกตัวหนึ่ง
แล้วแขวงกับศูนย์ใช้ร่วมกันไม่ได้เหรอครับ
แยกซื้อนะฮะโดยแขวงหรือศูนย์มันสมควรหรือไม่ฮะเมื่อเทียบกับการรวมการประมูลเป็นครั้งเดียว
มันต้องพิจารณาถึงเรื่องของการต่อลองราคา
พิจารณาถึงการบำรุษาการจัดหาอะไร

และความเสี่ยงในการเสียหายนี่สูงมากนะครับ
โดรนนี่โดนลมพัดหรืออะไรต่างมันพัง
งั้นถ้าเจรจาเป็นล็อตใหญ่มันมีการประกันมีการเอามาเปลี่ยนอะไรได้
การขึ้นทะเบียนการทำประกันภัยนะฮะ
นอกจากนั้นไปดูการกระจายนะครับ
ตอบให้ได้สิฮะว่าทำไมบางที่ได้บางที่ไม่ได้

เนี่ยคือจังหวัดสีเข้มๆเนี่ยคือที่ได้
ที่เข้มมากนี่คือได้สองตัวแต่ก็หลายๆที่ไม่ได้
มันบูรณาการกันยังไงอะฮะ
ที่สำคัญนะฮะนี่เป็นการทุ่มซื้อของเล่นในยามโควิดนะฮะ
ถ้าเราไปดูรายการครุภัณฑ์สำรวจที่มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ย
ซื้อโดรนเนี่ยฮะ ซื้อกล้องถ่ายรูปทางอากาศเนี่ย
คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรายการคือ สามสิบแปด รายการจาก สี่สิบแปด รายการ
คิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจาก เก้า ล้านกว่าบาท
และที่มีก็มีอยู่แล้วนะฮะบางที่มีอยู่แล้ว
แต่ถามว่าใช้เป็นจริงหรือยัง
ที่ไม่ใช่แค่เอาโดรนไปบินขึ้นแล้วก็ไปถ่ายรูปเนี่ย
ซึ่งตัวท็อปเนี่ยยังไงก็ไม่เกินเจ็ดหมื่นบาทนะฮะ
ซื้อได้แน่นอนแต่ตั้งงบมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใบเสนอราคานี่มีเจ้าเดียวหรือว่ามี หลายเจ้า
แต่เป็น ลึกมันแค่หลายหัวแต่เจ้าเดียวกัน
ซื้อเยอะมันได้นะครับแต่มันต้องใช้ให้เป็นก่อนนะฮะ
ไม่ใช่ว่าขึ้นบินเพื่อถ่ายรูปอย่างเดียวคือมันควรจะหัดใช้ประโยชน์
ให้มันเป็นจริงก่อนแล้วค่อยซื้อเป็นล็อตใหญ่นะฮะ
คือโดรนเนี่ยมีประโยชน์มากหากใช้เป็นจริงๆนะครับ
เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วฮะมันตกรุ่นเร็วราคาเปลี่ยนเร็ว
เราไปดูตัวอย่างการใช้นะฮะคือมันใช้ให้มันเกิดประโยชน์
จากการถ่ายรูปได้มากมายฮะเอาโดรนบินขึ้นไป
เอาประยุกต์ใช้ได้ในงานสารพัดนะฮะถ่ายภาพมุมสูง
สำรวจสภาพพื้นที่ติดตามงานก่อสร้างตรวจสอบอุบัติภัยสาธารณภัย
วิเคราะห์สภาพพื้นที่มันทำได้มากมายฮะ
นอกจากนั้นจะคิดไปไกลกว่านั้นนะฮะทำวิจัยและพัฒนานะฮะ
เพื่อตอบโจทย์แบบไทยๆเนี่ยพัฒนาซอฟต์แวร์เอาข้อมูลจากโดรนไปวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์
คือทุกวันนี้ปล่อยปล่อยปละละเลยยกตัวอย่างเช่นเราวิ่งเลนขวาหลังฝนตก
แล้วเจอน้ำท่วมเป็นกองอันนี้อันตรายมากฮะต่อให้ไม่ได้มาเร็วเนี่ยมาแค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ใช่ว่าที่ไปเปลี่ยนไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยต่อให้มาแปดสิบเนี่ย
เจอน้ำท่วมขังเลนขวานี่โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากนะฮะ
หรือว่าที่เรามีปัญหามากๆที่ตัดถนนแล้วถนนมันทำตัวเป็นเขื่อนขวางขวางทางน้ำอย่างเงี้ย

ก่อนจะซื้อเยอะๆเนี่ยใช้ให้มันเป็นจริงๆก่อนนะครับ
โดยสรุปนะฮะผมขอปรับลดเพิ่มเติมจากที่กรรมธิการพิจารณามา สี่ล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
โครงการซื้อโดรนที่แบ่งซื้อแบ่งจ้างนะฮะ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคือซื้อได้นะครับแต่ต้องมีแผนการใช้
แล้วก็ตอบคำถามให้ได้ว่า มันแพงเกินจริงหรือไม่
ทำไมถึงแบ่งซื้อแบ่งจ้าง แล้วก็ไม่กระจายอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะฮะ
ที่สำคัญคือมันไม่ควรซื้อในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้
ยังจะอยากได้ของเล่นอย่างนี้นะฮะ
ใช้เป็นจริงหรือยังครับตอนนี้กี่คนที่ใช้เป็นแล้วก็ที่ไหนบ้าง
ลดการผลาญนะฮะสงสารประชาชนบ้างเถอะครับ